กันที่สาวสวยคนนี้ดีกว่าสาวมินพิชยาค่ะ
กับวิธีการอยู่บ้านอย่างไรไม่ให้โซมค่ะ
อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองหน่อย

ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวสวย
ถามว่าไปไหนคืออยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ

ถ่ายรูปกันไปมุมนู้นบ้างรับแขกโซฟา

สาวมินเข้ามาในลุคนี้ค่ะคุณผู้ชม
สีขาวสะอาดตาชุดสีขาวนะสวยนะ
เปิดหลังยั่วนิดนึงไม่รู้ยั่วใครเหมือนกัน

ส่วนเมคอัพค่ะจะจัดเต็มให้เข้ากับชุดเลย
หยิบกระเป๋าสีขาวมาแมทเข้ากันอีก
โพสต์โพสต์โพสต์แล้วก็โพสต์ค่ะ

โซฟาที่บ้านถ่ายไปก็สวยแล้วค่ะ
กำแพงข้างบ้านบ้างสลับกันไป

เธอไปไหนเหรอไม่ได้ไปนี่แต่ไปไหนดี

ฮัลโหล

เธอบอกชื่อเธอแล้วฉันจะบอกชื่อฉัน

เวอร์ก็ได้เต้นก็ทำได้นะ

นางเอกก็มาบอกได้นะ

อย่างหนึ่งเลยนะที่เราดูคลิปของน้องมีน
ตรงผมไงคือตอนนี้หน้าม้ามันยาวไง

ว่าว่าจะทำเหมือนน้องมีนเหมือนกันนะแหกออกมาแล้วก็แบบ

แต่งตัวแต่งหน้าขนาดนี้คือแบบน้องอีเวนต์เหมือนกันนะ

ต่อที่สาวคนนี้ซ้อมไปงานอีเวนต์เหมือนกัน

เขาโพสต์รูปชุดอยู่บ้านไว้เหมือนกัน

โอ้โหคุณผู้ชมเต็มแบบเต็มเต็มมาก

แคปชั่นด้วยนะว่าแต่งตัวนั่งเล่นอยู่บ้าน

ใดคือเหมือนกำลังถ่ายแบบไหม
นะเออแล้วดูทรงผมทรงผมอะ
Wet look อะไรอย่างเงี้ย งาน production ดีมากนะ
ซึ่งพอมาอ่านแคปชั่นท่อนต่อไปของเธอนะก็ถึงกับบาง
โอ๊ยเธอบอกว่าไม่ค่อยได้เที่ยวอยู่แล้วค่ะทำงานทิพย์ก็แล้วกันอ้าว
คือเราจะเห็นคนอื่นเขาอยู่บ้านกันใช่ไหม
เขาจะไปเที่ยวทิพย์กันขุดรูปเก่ามาเที่ยวมามาโพสต์กัน
แต่ว่าที่ผ่านมาใบเฟิร์นพิชนกอะนะพรีเซนเตอร์เข้าเป็นสิบ
ไม่มีเวลาไปเที่ยว ก็เลยทำงานทิพย์ไปเลย มีแต่เวลาทำงาน
ลูกเอ็นดูมาก นะคะ น่า จะคิดถึงงานอีเวนต์แล้วนะตอนนี้นะ
น่ารักทีเดียวนะ ปิดท้ายคนนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
นางเอกฮอตเหมือนกันค่ะคุณเต้ยเจรินพรเดี๋ยวให้ดูลุคอยู่บ้าน
นี่ไงล่ะคะหยิบแว่นขึ้นมา รับบทสาวใสใส่แว่น
รักการอ่านหนอนหนังสือไปเลยค่ะ คุณผู้ชมน่ารักไหมล่ะคะ
ถือว่าไม่น่าเบื่อนะ ปกติคนอยู่บ้าน work from home เนาะ
คือไม่ได้แปลงฟัน คนหนึ่งไม่อาบน้ำให้อยู่บ้าน
ไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่มีแรงบันดาลใจคุณผู้ชม เห็นกระจกแล้วมันหด ต้องลุกขึ้นมาแต่งตัว
ต้องลุกขึ้นมาแบบคุณเต้ยจรินพรนี่แหละค่ะ
นี่ถ้าบ้านใครมีชั้นวางหนังสือแนะนำให้ไปถ่ายรูปบ้านเธอเลยค่ะ
เพราะว่ามันเลิศมันเก๋แล้วก็ถ่ายตามแบบเธอเลยนะคะ
รับรองว่าจะเก๋มากเห็นไหมมันมีระเบียง
เราอ่านหนังสือไงให้ดูเก๋ใส่แว่นให้ดูยังไงเป็นเต้ยจรินพร
อีกอย่างนะเวลาการที่แบบอยากจะหามุมถ่ายรูปสวยในบ้านเนี่ย

เชอรี่ที่ผ่านมาคือเธอบ้านลกเหรอเนี่ย

บ้านแจ๊กกะลีนเรียบร้อยมากจ้า